ข่าวนี้ต้องบอกว่าซุปตาเบอร์หนึ่งหลบไป
ซุปตาหน้าใหม่เขาจะเดิน

คือซุปตาน้องใหม่เนี่ยเขาขอท้าชนซุปตาเบอร์หนึ่ง
อะไรยังไงไปดูคลิปก่อนเลยค่ะ
เป็นยังไงคุณดูคุณดูรอบเอวเขา
คือเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันมันยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมค่ะ
บอกแล้วงานนี้พี่เอไม่ยอมจริง
ทุ่มสุดตัวคือพี่เอสุภาชัยเขาบอกว่ามาเพื่อฆ่าพี่อ้ำพัชราภาโดยเฉพาะค่ะ
ล่าสุดนี่แม่อ้ำของเราขออวดหุ่นบางวิว
วัดไซส์รอบเอวให้เห็นกันไปเลยจะ
แต่แม่อ้ำไม่อยู่เท่านี้ค่ะจะออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองวนไป
ตอนนี้ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วเฮ้ยเป้าหมายของแม่อ้ำคือเท่าไหร่ยี่สิบสามนี่ก็เล็กจิ๋วมากแล้วนะ
พี่น้องในวงการบันเทิงแทร่ซ้องกันใหญ่เลยค่ะขอเอวแบบแม่บ้าง
แต่คนที่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟคือใครรู้ไหมคะซุปตาน้องใหม่พี่เอสุภาชัยยังไงล่ะคะ
พี่เอเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโกรธแบบรัวเลย
พี่อ้ำก็เลยท้ากลับซะเลยว่าให้ใจเย็นไว้พี่อ้ำเอวยี่สิบสองเมื่อไหร่ค่อยมาโกรธนะว่าอย่างนี้
เห็นคำท้าแบบนี้พี่เอไม่รอช้านะคะไปงัดสายวัดมาเลยสิคะ
วัดโชว์สัดส่วนตอนนี้พี่เอเอวเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะยี่สิบแปดนิ้วคุณผู้ชม
เนี่ยลงมาจากสี่สิบกว่านิ้วเลยนะคะเก่งมากเลยนะ
ใช่แต่ว่าไซส์อย่างเดียวไม่พอค่ะพี่เอขอวัดรอยเท้าซุปตาตัวแม่ซะหน่อย
พี่เอขิงกลับด้วยนะคะบอกว่าอาทิตย์หน้า
จาก ยี่สิบแปด จะเหลือ ยี่สิบสาม นิ้วแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมารอดู เดี๋ยวเดี๋ยว อาทิตย์เดียวนะพี่เอนะ
ไม่ต้องหักโหมนะพี่เอนะ เออเอาเป็นว่าค่อยเป็นค่อยไป
แต่ว่าจากสี่สิบนิ้วเนี่ยนะเหลือยี่สิบแปดนิ้วนี่มันโอ้โหเกินต้านจริงนะ
เราเองหนึ่งนิ้วนี่ยังยากหืดขึ้นคอเลยนะคุณ

แต่ละคนก็มีวิธีในแบบของตัวเองนะคะ